ไปกินข้าวกันจริงเลยเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวที่ร้านอาหารร้านนี้ในช่วงของตลอดกินไปที่
ดี นครราชสีมา ทำไม ราชสีมา อืม เหนื่ อยใจจริงๆเอ้าคุณผู้ชมครับไปที่โคราชนะครับจังหวัดนครราชสีมาไปร้านนี้ครัวตาตีบ ครัวตาตีบเนี่ยบอกเลยว่าปลาแม่น้ำเขาสดมากเพราะว่าร้าเฮ้ยวิ่งเร็ว นครราชสีมาแล้ว จ้ะ อ๋อนเขาติดเขื่อนเลย กินน้ำลายเอื้อก
อย่ารอช้าไปกันเลยครับในช่วงของตลอดกิน
วันหยุดสุดสัปดาห์อากาศดีแบบนี้รถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ
โอ้โหเขื่อนลำตะคองนี่เป็นเขื่อนดินขนาดใหญ่นะ
ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัด
นครราชสีมา ใครที่ใช้ถนนมิตรภาพมุ่งสู่ภาคอีสานคงจะคุ้นตากันดีกับทิวทัศน์ที่แสนจะงดงามแบบนี้
เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารอร่อยกันแถวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ใครที่ชอบทานปลาแม่น้ำแล้วก็พลาดไม่ได้
มาที่นี่ร้านครัวตาตีบที่ตั้งอยู่ภายในพื้นที่โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา
เมนูเด็ดเมนูดังที่นี่ก็ใช้วัตถุดิบที่มาจากเขื่อนลำตะคองที่โอ้โห
เรียกได้ว่ากระโดดขึ้นมาจากเขื่อนปั๊บก็ลงในกระทะปุ๊บสดตรงเข้าไปในครัวเลยทีเดียว
โดยมีตาตีบสุดเท่เป็นเจ้าของร้านและพี่ปุ๊กแม่ครัวคนเก่งผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อย
สวัสดีคร บ พื้นที่อยู่ของเราตรงร้านเนี่ยเนี่ย ติดเขื่อนลำตะคองอะ เพราะฉะนั้นปลามาจากเขื่อน สดๆเลยครับสวัสดีครับสวัสั ดีครับครับสวัสดีครับ ครับ ครับครับ

แต่ละอย่างน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมฮะ
ที่ไม่พลาดเลยคือ เมนูผัดฉ่าปลาคัง
ผัดชาปลาคังของเรามีทีเด็ดยังไงในสูตรในการผัดผัดฉ่าเนี่ย
คนผัดเนี่ยเป็นภรรยาของผมเอง

ทุกอย่างเขาต้องชิมก่อนว่าอร่อยนะ

อีกอย่างหนึ่งปลาคังของพี่ตีบทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
เราใช้ปลาจากลำตะคองเพราะตัวมันใหญ่
ปลาคังสี่สิบโลอยากได้ใหญ่แบบนั้นมากินที่นี่
ครับผมใช่ครับ ครัวตาตีบครับ
เมื่อสักครู่ทานไปแล้วหนึ่งคำสำหรับเมนูผัดฉาปลาคังครับผม

นัวลิ้นสุดเลยคือมันมีความเผ็ดหอมเครื่องแกง
แล้วมันมีความหวานที่ไม่ต้องใส่น้ำตาล
ครับผม หวานตัวเนื้อปลา ครับผมใช่ครับ เนื้อปลาสดมาก

เห็นบอกว่าของเราไม่เหมือนที่อื่นมันมีนิยามของเมนูนี้
ก็คือเมียขูดผัวตี ครับผมใช่ครับ
มันคืออะไรอะ เวลาทำเนื้อปลาตีนะฮะ
เมียผมจะเป็นคนขูดเนื้อปลาเองแล้วก็พอขูดเสร็จ
ผมต้องมาปรุงเครื่องเองตีเองฮะ เป็นคนตีเองฮะ อ๋อเราเป็นคนตี
ฉายาเมียขูดผัวตี เนี่ยนิยามของจานเนี่ย
กินเข้าไปอร่อยมากจริงสำหรับทอดมันปลากายที่นี่
สมคำล่ำลือนะครับผมกัดเข้าไปเนื้อมันนุ่ม
มันเหนียวหนึบอะครับผมคือมันมีเนื้อสัมผัสของเนื้อปลาไก่
ที่แบบอร่อยมากจริงครับผมสมแล้วกับที่เมียขูดเนื้อปลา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
ต้มยำปลาบึก ปลาบึกของที่เนี่ยใหญ่มาก ครับผม
ครับผม ใหญ่สุดเลยนี่ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โล ใหญ่สักเท่าไหร่
ใหญ่พอกับหมูอ้วนตัวหนึ่งเลยนะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้นประมาณ
อีกหนึ่งปลาที่เป็นราชินีแห่งปลาแม่น้ำปลาเนื้ออ่อน

ไซส์นี้มันตัวเล็กแล้วก็เวลาทอดแล้วมันจะสุกง่าย
ทานทั้งตัวกรอบ ลูกค้าชอบทานมาก
อีกหนึ่งเมนูก็คือปลาเผา
วันนี้เรานำเสนอก็คือเป็น ปลานิลเผา ปลานิลเผาเกลือ
ก็เป็นปลาจากเขื่อนลำตะคองฮะ
นี่เป็นปลานินที่ตัวใหญ่มากเลยนะ
นี่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ใหญ่สุดก็อยู่ที่รุ่นสองโล
ปลานิลตัวละสองโลเหรอ?
ที่นี่ใหญ่จริงๆนะปลาลำตะคองมีตัวใหญ่ๆ
แต่ถ้าชอบปลาเผาจริงอยากจะลองทานเป็นปลาช่อน
ก็มี มีใหญ่เท่าแขนนี่

กับเมนูอาหารที่ทำมาจากปลาสดในเขื่อนแห่งนี้
เล่าอย่างเดียวคงไม่ได้รสชาติ
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองที่เขื่อนลำตะคอง
จังหวัดนครราชศรีมา
แต่ถ้ามาไม่ถูกจริงเราก็ลองโทรมาสอบถาม

พี่ตีบหรือว่าตาตีบได้หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด
๐๘๑๙๕๕๐๓๘๙ครับผม

โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งทุกวันครับผม

และอีกหนึ่งทีเด็ดคืออะไรรู้ไหม บรรยากาศคุณได้ทานอาหารปลาแม่น้ำและได้ดูเขื่อนลำตะคองได้ ดูแม่น้ำที่แบบใส ครับดีมากครับวิวสวยที่กว้าง ครับผมเพราะฉะนั้นควรมาลองทานกันดูนะคุณผู้ชมนะ ครับผม

เป็นไงเป็นไง หิวหิวหนักกว่าเดิมอีกคุณค่ะ
แนะนำให้ไปทานกันดูนะครับบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อย